ซึ่งเรื่องนี้อีกหลายบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีนี้เนี่ย
เขาก็ออกมาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยไว้ใจการทำงานของตำรวจชุดนี้เท่าไหร่
คนแรกคือทนายตั้มเขาบอกว่าเนี่ยเป็นยังไงล่ะ
ต้องรอจนเขาออกมาแฉการทำงานก่อนเนี่ย
ถึงจะยอมออกมาแถลงว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง
ตอนแรกพูดจาโยงเหมือนว่าเขาเป็นกุญสือในคดีนี้
เขาบอกว่าให้ประชาชนเสพข่าวอย่างมีสตินะ

ตำรวจเนี่ยบางทีมีการบิดเนื้อคดีให้เข้าใจผิด

แล้วส่วนทางฝ่ายของคุณเต้มงคลกิจ

คุณเต้มงคลกิจเองเนี่ยก็บอกด้วยนะคะ
ว่าเขามีหลักฐานใหม่เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
เขาบอกเขามีหลักฐานใหม่สัปดาห์หน้าเดี๋ยวให้มารอดูด้วย
แต่ทีนี้มันมีประเด็นหลักเลยก็คือกรณีของ

เขาออกมาโยงประเด็นเห็นบอกว่ามีการข่มขู่พี่หนุ่ม

จากกรณีที่พี่หนุ่มเนี่ยเขามีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ

พี่หนุ่มกัญชัยเนี่ยหลังจากที่สสเต้เขา
ไปไลฟ์กับบังแจ๊กเรื่องผ้าลายลูกไม้ว่ามีอยู่ในมือบังแจ๊กเนี่ย

เนี่ยผมมีหลักฐานต่างมีภาพมีคลิปของคุณแตงโมตั้งแต่วันเกิดเหตุใหม่

ตั้งแต่นั้นเนี่ยบังแจ๊กเนี่ยเหมือนกับพยายามโพสต์ต่อว่า
พี่หนุ่มแบบนู้นแบบนี้แต่ว่าวันนี้มันหนักข้อถึงขั้นที่ว่า
ไปขู่โพสต์ภาพปืนขู่จะยิงพี่หนุ่ม
เขียนภาพปืนแล้วก็เขียนบอกว่าอยู่ที่ไหน

อยู่ที่ไหนระวังโดนลูกปืนนะ

ขอดูโพสต์เลยโพสต์ที่บังแจ๊กเขาโพสต์เอาไว้อะ
นะภาพภาพปืนที่ขู่จะยิงพี่หนุ่มอะ

เขาไปปลอมเฟสใช้ชื่อแจ๊สสปุ๊กนิกปาปียองกุ๊กกุ๊ก
ให้เข้าใจผิดคิดว่า เป็นคุณแจ๊ดชวนชื่น
คุณแจ๊สชวนชื่น อ่า เออ นี่ค่ะเขาบอกว่า

หนุ่มออกมาพูดผ่านรายการเลยนะคะว่า
อะเดี๋ยวดูตอนนี้มีการปรึกษาทนายเดชา
มีการพูดคุยกันแล้วด้วยประเด็นที่ขู่เนี่ยเดี๋ยว
พี่หนุ่มจะมีการติดต่อประสานไปที่ทนายเดชา
และจะไปแจ้งความที่สอนอโฆครามสัปดาห์หน้าด้วยนะคะ
เพราะว่ามีทั้งข่มขู่พาดพิงหลายเรื่อง
วันนี้เราถาม ไปที่บางแจ๊กนะ
เพราะเราเคยสมพงสัมภาษณ์อยู่อะ
เขาก็เขายอมรับว่าเขาขู่นะอืมอ่า
โอ้โหแต่ว่าอย่างนี้มันมันไม่ไหวหรอกใช่ไหม

ไม่ใช่ว่าโอ้โหอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ
แล้วนี่เดี๋ยวพี่หนุ่มแล้วก็คุณแจ๊ส

เกี่ยวกับการที่ไปข่มขู่เขาแล้วก็ไปปลอมเฟสเขา